คะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเมื่อกี้ดูน้องหมาแล้วใช่ไหม
ไปดูน้องแมวน้องแมวนี้เขาบอกเป็นแมวแฝด
แมวหนุนดวง เคยเห็นไหมแมวหนุนดวงต้อง เป็นยังไงครับยังไง
ตาเขาสวยพาไปดูหน่อยละกันค่ะแมวแฝดนี่
สี ขาว จั๊วะเลยแล้วดู สิ เดี๋ยวให้ดูนะตา อ๋อเห รอ โอ้โอ้โอ้น่า รัก อะ อุ๊ยครับ โอ้ย
ตาสวยแมวตาเพชร ฝั่งหนึ่งเหลืองฝั่งหนึ่งฟ้า
สีก็สวย ใช่ค่ะใครที่เป็นทาสแมวนะจะบอกว่าโหย
อยากกอดนะเชื่องด้วยค่ะคือเจ้าของเขาเชื่อว่า
แมวแฝดเนี่ยมาค้ำมาคูณเพราะว่าตั้งแต่ได้เลี้ยงแมวสองตัวนี้โอ้ย
การค้าขายดีค่ะคุยกับเจ้าของแมวแล้วกันค่ะ
ธาตุธาตุนางสาวสำลีปุยฝ้ายนะคะบอกว่าโอ้
แมวทั้งสองตัวนี้นะสิบปีก่อนอะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแมวเลี้ยงหรือว่ามันหลงหรือว่ามันหลุดออกมาจากบ้านคนอื่นนั่นแหละ
ก็รับเลี้ยงมาตลอดเลยไม่คิดว่าจะมีลูกไง
เพราะว่าเหมือนกับแบบว่า ตัวเขาก็อ้วนๆอะทีนี้ก่อนหน้า ครับ
ที่จะท้องมีแมวตัวผู้สีขาวเนี่ยผ่านมาหน้าบ้านอะผ่านปั๊บท้องเลยคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ออกลูกมานะคะสองตัวสองตัวนี้แหละตัวหนึ่งชื่อฝ้ายตัวหนึ่งชื่อสำลี
คุณผู้ชมตัวไหนไฟล์ตัวไหนสำลีส่งข้อความมาบอกหน้าจอหน่อยนะคะ
มันแยกไม่ออกอะแต่พอหลังจากนั้นน่ะพอหลังจากที่เขาเกิดมาได้สักสามอาทิตย์
ตาของเขาเริ่มเปลี่ยนสี เป็นฟ้าเป็นเหลืองแบบนี้ค่ะ ครับ
บางคนเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมแมวเนี่ยเขาเรียกว่าแมวขาวมณีมันหายากนะ
บางคนบอกนี่แมวขาวปลอดเขาบอกเป็นสีขาวปลอดเลย
บอกเป็นแมวเทพเจ้านะแมวเทพเจ้าจะค้ำจะคูณเจ้าของนำโชคนำลาบมาให้
ยิ่งมาสองตัวแบบนี้โอ้โหยิ่งค้ำยิ่งคูณโชคคูณสอง
เท่าทวีคูณแล้วถามว่าที่ผ่านมาที่ดูแลเจ้าไฟล์กับเจ้าสำลีเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เขาทำมาค้าขายเนี่ยดีได้เงินมาตลอดไม่ติดขัดเลย
ก็เลยเชื่อแหละว่ามาหนุนดวงทำให้โชคดีนะคะ
ทำให้แม่รวยนะลูกนะไฟล์นะสำลีนะ